จากรอยเท้าเล็กๆของอาแปที่เดินย่ำป่าไปทั่วขุนเขาเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน
วันนี้หมู่บ้านชาวอาข่าแห่งบ้านโป่งน้ำร้อน กลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติ
ที่เปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกัน
หลังจากได้ซึมซับวัฒนธรรมแบบชนเผ่าในหมู่บ้านแล้ว
ก็ถึงเวลาออกแรง เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตแบบชาวป่าชาวดอยของชาวอาข่ากัน
อาแปค่อยๆพาใบตองเดินเท้าเข้าไปในป่า
บนเส้นทางที่เขาได้เคยบุกเบิกมาเมื่อหลายสิบปีก่อน

นี่ต้นสมุนไพรนี่ เวลาเราปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไรคะ
ก็จะเอาอันนี้มากิน อาแปกินใบไม้ไปแล้วอะ แก้ท้องอืด เดี๋ยวผมจะเก็บใหม่นะ มันไม่ฝาดมันขม ก็นั่นแหละขมน่าจะทำให้เป็นยาใช่ไหม สมุนไพรก็ ขม
เก็บในใบตอง อืมเห็นไหมใบตองมีประโยชน์ เออใบ
ตองมีประโยชน์มากเลยอะ ใช่ เรื่องเล่าระหว่างทางของอาแปเต็มไปด้วยประสบการณ์
การใช้ชีวิตในป่า ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบเขียวข้างทาง ที่กลายเป็นสมุนไพรแก้ท้องเสีย
สมุนไพรห้ามเลือด นี่คือความรู้ที่อาแปแลกมาด้วยชีวิตการเดินป่า
ได้อาหารแล้ว

ได้ ได้สมุนไพร
ได้ปีกล้วย ได้ปลีกล้วย
ภารกิจการเดินป่าในวันนี้
อาแปบอกว่าจะพาไปตามหาวัตถุดิบจากป่า
เพื่อนำมาปรุงเป็นสำรับกับข้าว

ระหว่างทางเจอต้นกล้วย
ลูกมือของอาแปก็แวะตัดเอาหยวกกล้วยบ้าง
ใบตองบ้าง หัวปลีบ้าง
เป็นอย่างนี้ไปตลอดทาง
แต่วัตถุดิบสำคัญในวันนี้
อาแปบอกว่าหายากมากๆ
และเชื่อว่าใบตองต้องไม่เคยเห็น
ไม่เคยลิ้มรสมาก่อนอย่างแน่นอน
อาแปพาหนูขึ้นมาทำไมสูงขนาดนี้
เหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยมากด้วย

แล้วขึ้นมาทำไมอะคะ มาหา มาหา วุ้นไม้ไผ่
วุ้นไม้ไผ่ วุ้นอยู่ในกระบอกนี่นะ

เหรอแล้วเราวิธีการดูว่าไม้ไผ่ต้นไหน

เขามีชื่อไหมว่าไม้ไผ่นี้เรียกไม้ไผ่อะไร ไผ่
วุ้นไม้ไผ่เอาไปทำอะไรทานได้บ้าง
นอกเหนือจากนี้ก็ทำของหวาน
ของ หวาน อ๋อ ขายน้ำผึ้ง
ก็จะเหมือนเป็นแบบวุ้นเยลลี่เยลลี่หน่อย

โอ้โห มีไหมเอ้ยมีแล้ เฮ้ย

วุ้นไม้ไผ่อาแปพร้อมพร้อม

วัตถุดิบสำคัญของวันนี้ก็คือ
เป็นวุ้นธรรมชาติที่เกิดจากไม้ไผ่
เมื่อตัดจากปล้องไม้ไผ่ใหม่ๆ
จะมีลักษณะเป็นน้ำเหนียวข้น
ใสสะอาด ไม่มีรสชาติ

ต้องตรงตามช่วงฤดูเท่านั้น
ส่วนมากจะพบในฤดูฝนเดือนสิงหาคม

รสชาติก็โอเคครับอ่าแต่แต่ต้องปรุง

เจอรี่ เออมันเจอรี่เจอรี่อย่างเอาแปลว่าจ
เรียบร้อยแล้วนี่คือวุ้นไม้ไผ่

นอกจากวุ้งไม้ไผ่แล้วยังมีอีกหนึ่งอย่าง

กินได้ครับกิน ได้กิน ได้แน่นอน โอ เค

ครับผม
เย้
เย็นจังเย็นจัง เย็นมากสดชื่นมาก

หนาวเลยค่ะ นี่คือน้ำตก ใช่

เราน่าจะสร้างแหล่งท่องเที่ยวได้หมู่บ้านท่องเที่ยวได้
เปิดประตูให้เงินต่อไหลเข้ามาได้

เมื่อวิถีชีวิตแบบชนเผ่า
ขุนเขาและสายน้ำมาบรรจบกัน
ก็กลายเป็นจุดหมายปลายทาง

ท่ามกลางขุนเขาแบบนี้

ก็ถึงเวลาเติมพลังกายจากวัตถุดิบ
ที่เราดันดนไปหากันมา

อาแปจะนำมาทำเป็นอะไร

ผักชี ผักชีโรยลงไป

พริกอีกไหม

มันจะเป็นแบบยุ่มดึบดึบแล้วก็

เผ็ดมีกลิ่นแบบต้นหอมผักชี

และฮุ ภาษาและฮู และฮู

ยำวุ้นไม้ไผ่ว่าเด็ดแล้ว
ตอนนี้ได้เวลาเฉลยวัตถุดิบในกระบอกไม้ไผ่
ที่อาแปบอกว่าที่สุดของที่สุดจะเป็นอะไร

มีของดี เอาโชว์เลยนะ ลุ้นลุ้นลุ้นลุ้นเรามาลุ้นพร้อมๆกัน อะมา ลุ้นลุ้นลุ้น

นี่คืออะไรอะ อาแป ว้าวรถด่วน
เฮ้ยแล้วภาษาอาขาเขาเรียกว่าอะไรอะ ภาษาอาขาเขาเรียกว่าฮับเบอ
หนอนรถด่วนอาศัยอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ กินเยื่อไผ่เป็นอาหาร
ส่วนมากจะพบเจอทางภาคเหนือ เนื่องจากอากาศค่อนข้างหนาวเย็น
ด้วยรสชาติออกมันๆหวานๆทำให้เจ้าหนอนรถด่วนเป็นหนึ่งในอาหารป่ายอดนิยมของคนทั่วไป
และหาซื้อกันในราคาแพง กิโลกรัมละหลายร้อยบาท
แต่ที่นี่ชาวบ้านหากินกันได้ฟรีๆจากต้นไผ่แบบนี้
เดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเขาจะทำเป็นอะไร
นอกจากยำวุ้นไม้ไผ่และแอบหนอนรถด่วนแล้ว
ยังมีอาหารอีกหลายอย่างที่อาแปดเตรียมทำกันส

ง่ายๆที่หาได้กลางป่า
อย่างกระบอกไม้ไผ่ ใบตอง และกองฟืน
ลองมาดูกันว่าสำรับกลางป่าจะน่ากินขนาดไหน

เลย เฮ้ย โอ้

ไก่จ้ะ ไก่มันหอมมากเลยค่ะอาแป ใช่
มันเป็นกลิ่นของธรรมชาติด้วย กลิ่นแบบสมุนไพรกลิ่นแบบ ตะไคร้ ใช่
ว้าว ไข่เจีย ว อันนี้เมนู ไข่เจียวในกระบอก ไม้ไผ่
สามเมนูผ่านไปเมนูที่สี่ เมนูที่สี่จ้ะ

ออกมาแล้ว ออกมา

เมนู แอป แอปรถด่วน รถด่วนแอปรถด่วน
เมนู สุดท้าย เย้ น้ำพริกมะเขือเทศ สองสาม น้ำพริกมะเขือเทศ
จากคมมีดสู่เส้นสายลายไม้ ก็กลายเป็นงานศิลปะบนสำรับกลางป่า
ที่ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับการเดินทาง และสร้างความประทับใจให้กับ
ผู้มาเยือน นี่ค่ะพร้อมแล้วอาวุธในการทานอาหาร
ลองเลยลองเลย อะเมนูแรกลองอะไรไข่เจียวไหม เมนูแรก
ไข่เจียวก่อนก็ได้ไข่เจียวนะ อืม
ร่อยมาก หอมกลิ่นไม้ไผ่แล้วไข่เจียวมันจะนุ่มๆอะค่ะ หอมกลิ่นไม้ไผ่ อ่า
เมนูที่สองเมนูปลา หลามปลาหลามปลา หลามปลา หลามปลาเอาชิ้นน้อยๆก่อนนะกันนะ
โอเค อืม Yummy. Yummy. Yummy.
จะมีกลิ่นของสมุนไพรคล้ายๆแบบตะไคร้เพื่อที่จะดับกลิ่นคาวของปลาด้วย
ใช่ อันนี้คือไก่กระบอกไม้ไผ่ ไก่นึ่งกระบอกไม้ไผ่ จะมีขิง ไก่นึ่งก็ใช่
จะมี ขิง แล้วก็ รากหอมชู มี ตะไคร้ หอมชู
รสชาติล่ะ อร่อยอะ
ร่อยมาก ไก่จะไม่เหนียวเลยคุณผู้ชม
ไม่เผ็ดหอมกรอบ หอมเปรี้ยวๆหวานๆของมะเขือเทศนิดนึง

จัดจ้านใครชอบทานน้ำพริกถูกใจ

ตื่นเต้นอะ เป็นไง

ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทานอาหารแบบนี้

คุณผู้ชมคะ
วิถีชีวิตแบบนี้ดูมันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับใบตองมากเลยค่ะ ได้มาลองทานอาหารพื้นเมืองของชาวอาขาแท้ๆท่ามกลางบรรยากาศป่าเขาลำเนาไพร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมื้อที่น่าประทับใจสุดๆเลยค่ะ ชีวิตที่แสนจะดูธรรมดาธรรมดาเรียบง่ายของพวกเขา แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษสุดๆส
หรับใบตองเลยค่ะ